คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใช่ไหม

ร้านสุดท้ายจะเป็นของคุณหรือเปล่า

จะจับแจกกันอีกแล้วนะนี่ทองล้านเนี่ยแต่ว่าคนที่ได้ไป
คุณสมพรเซ็มมุกดานะครับผู้โชคดีล้านที่สองนะครับ
ก็ไปร่วมขบวนสร้างสีสันเนี่ยไปไปนี่ทีมงานเราทีมงานเรา
นะครับไปที่ย่านสมุทรปราการไปแสดงความยินดีนะครับ
ที่ได้รับทองล้านแล้วก็ขอบคุณประชาชนคนไทยด้วย
ที่ส่งฝาบาวแดงแล้วก็คันโซคูณสองในแคมเปญครั้งนี้
เพื่อจะเชิญชวนต่อเชิญชวนคนไทยเนี่ยส่งฝานะครับ
มาลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านคนถัดไปแล้วคุณสมพรอะ
เอาตังค์ไปทำอะไรบ้างเอาทองไปทำอะไรบ้าง
ไปปลดหนี้แล้วไปปลดหนี้บัตรเครดิตที่ธนาคารเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมครับพอปลดหนี้เท่านั้นแหละสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
นะครับไม่มีหนี้เนี่ยมันดีจริงคุณสมพรบอกว่าตอนนี้รู้สึกโล่งมาก
นี่ไปแล้ว แล้วที่เหลือล่ะพี่ที่เหลือ ค่ะ
ที่เหลือเหรอน้องก็ต่อยอดสร้างอาชีพไง โอ้ย
เพราะฉะนั้นย้ำของรางวัลกันอีกชัดนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเราแจกทองล้านเนี่ยมูลค่าหนึ่งล้านบาทนี่
เห็นอยู่ด้านนี้ไม่ใช่แค่ทองล้านเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ยังมีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ที่เห็นอยู่เนี่ย
ตกแต่งสไตล์คาราบาลแดงเขียวๆแดงๆแบบนี้ครับ
หนึ่งร้อยรางวัล แล้วรวมของรางวัลทั้งหมดเนี่ย ครับ
มูลค่ากว่าแปดล้านบาทเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าดูอยู่ตอนนี้แล้วคิดว่าอยากโชคดีบ้าง
จะทันไหมอะยังทันค่ะคุณผู้ชม
อย่าลืมนะกติกาของเราเขียนบีบส่งอันดับแรกเนี่ย
ซื้อเครื่องดื่มมาก่อนใครชอบแบบไหนก็ได้
จากคาราบาลแดงก็ได้จากคันโซคูณสองก็ได้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าดื่มคาราบาลแดงนะเก็บฝาเอาไว้
เอาเศษกระดาษมามาเขียนเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
พร้อมกับชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
เสร็จแล้วก็พับใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงบีบให้แน่น
ส่วนคันโซคูณสอง ถ้าถ้าพี่ซื้อมาพี่ซื้อมาเขียนอะไร
เบิร์ตไปหาเศษกระดาษมาก่อนแล้วพี่เบิร์ตต้องเขียนด้วยลายมือ
พี่เบิร์ตเลยนะเขียนว่าตับแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลพี่เบิร์ต

ใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองบีบให้แน่นอีกขั้นตอนหนึ่งต้องทำนะ
ถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยอดค่ะอดลุ้นเลยคือต้องส่งนั่นเองค่ะ
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์
หรือว่าจะไปส่งที่กล่องชิงโชคร้าน ซี เจ มอล ร้านถูกดีมีมาตรฐาน
แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการได้เหมือนกันเผื่อคุณจะโชคดี
เหมือนกับพี่สมพรเซ็มมุกดานะคะ พี่น้ำแข็งบอกวิธีบอกกติกามาชัดเจนขนาดนี้
อย่าช้านะคุณผู้ชมฮะเราแจกกันทุกวันครับ
แล้วก็ติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา
เก้าโมงครึ่งตอนเช้าส่งกันมาได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ด
กรกฎาคมสิ้นเดือนนี้ครับดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงเนี่ย
คุณผู้ชมหลายคนน่าจะเคยดื่มแล้วล่ะแต่ใครยังไม่เคยดื่มเอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาขายเท่าไหร่นะ
สิบบาทเท่าเดิมไม่ได้ขึ้นราคาเลยคุณผู้ชมค่ะ
รวมไปถึงเครื่องดื่มใหม่ด้านซ้ายนี้
คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่มครับ
เป็นนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่นมีส่วนผสมจากตับ
กลูโคโรโนแลคโทนและสารสกัดขมิ้นชัน

อร่อย สดชื่นหาซื้อได้แล้วในร้านค้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศครับ ค่ะ
ย้ำอีกครั้ง คาราบาวแดงสิบบาทครับ
คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่าและใกล้จะจับแจกล้านสุดท้ายกันแล้ว

รีบส่งฝากันเข้ามาลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านกันนะครับ
เศรษฐีคนนั้นอยากให้เป็นคุณครับคุณผู้ชมครับ